เคยนำเสนอไปข่าวที่ตากที่มีผู้ชายคนนึงเข้ามาในโรงเรียน
ลักทรัพย์มาขโมยของเปิดโน้ตบุ๊กครูแล้วก็เข้าเว็บโป๊สำเร็จความไคร่
เนี่ยแล้วทำแบบนี้นะคุณผู้ชมแปดครั้งในรอบหนึ่งเดือนนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าเพราะอะไรถึงนำเสนอข่าวนี้อีก
ล่าสุดนี่คือจับตัวได้แล้วนะคะ ผู้ชาย คนนี้ ไปไม่รอดคุณแล้วอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเอง ไป ไม่รอดนะฮะ
เคยเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยแต่ว่าเรียนไม่จบนะคะ
นี่กล้องวงจรปิดของโรงเรียนบ้านนาโบดที่ตำบลโบดอำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
บันทึกพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เอาไว้ชัดเจนเลย
แล้วนี่แหละค่ะคือหลักฐานที่ทำให้ตำรวจสพวังเจ้าเนี่ย
ตามจับกลุ่มตัวคนที่กระทำผิด
แม้ว่าเขาจะพยายามปิดบังใบหน้าปิดหน้าปิดตาพยายามพลางตัว
เมื่อวานนี้ตำรวจไปจับกลุ่มได้นะคะ
ปรากฏว่าเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
เคยเรียนที่โรงเรียนนี้แต่ว่าเรียนไม่จบไงคะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้ก็มาก่อเหตุซึ่งตำรวจเนี่ยนะคะ
เขาก็ไปเจอของกลางของกลางที่ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ขโมยไป
ตอนที่เข้ามาในโรงเรียนรอบล่าสุด
ทีนี้พอจับกลุ่มตัวได้เนี่ยตำรวจก็สอบถาม
เจ้าตัวก็รับสารภาพที่ผมทำไปเนี่ยผมทำด้วยความคึกขนอง
แล้วก็มั่นใจว่าผมเนี่ยอำพลางตัวมิดชิด
คงจะไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าผมคือใครคงตามจับกลุ่มตัวไม่ได้

แปดรอบในหนึ่งเดือนคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยพฤติกรรมของเขาคือเขารู้ความเคลื่อนไหวของบุคลากรในโรงเรียนแห่งนี้
รู้มุมกล้องด้วยทีนี้ ตำรวจก็ถามแล้วที่ไปขโมยของมาล่ะ
คือเขาก็เล่าให้ฟังนะบางครั้งเนี่ยเวลาที่ผมเข้าไปขโมยของ
ผมเจอขนมขบเคี้ยวผมก็หยิบเอามาติดมือมากิน ครับ
แล้วทีนี้ตำรวจก็เลยถามว่าจะทำอะไรคุณครูไหมคุณครูผู้หญิงในโรงเรียนเขาบอกว่าไม่เลย

เพียงแต่ก่อเหตุจนเคยตัวก็เลยมาก่อเหตุซ้ำไงคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา

บุกรุกเคหสถานในยามวิการ
แล้วก็ทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย

พร้อมกับนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ